เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อสถานที่แห่งนี้คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากเพราะว่าเป็นทุ่งดอกบัวหลวง
ที่ใหญ่มากกว้างใหญ่เจ็ดสิบไร่ค่ะไปชมความสวยงามทางธรรมชาติกันค่ะ
โอ้โหบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศของทุ่งสามร้อยยอดอยู่ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ตอนนี้ต้องบอกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังได้รับความสนใจจากบรรดานักท่องเที่ยวมากเลย
เนื่องจากว่าทุ่งสามร้อยยอดแห่งนี้นะคะมีดอกบัวหลวงจำนวนมากกำลังเบ่งบาน
อวดแบบสีสันสีชมพูอะคุณดู สีชมพูสดใสมากนะคะ
อยู่กลางบึงน้ำที่มีพื้นที่เจ็ดสิบไร่ ยิ่งใหญ่มาก
และ อีกทั้งที่นี่เนี่ยนะยังมีบรรยากาศที่เย็นสบาย
ช่วงนี้อากาศดีนะคะแล้วก็รายล้อมไปด้วยพันไม้น้ำนานาชนิด
รวมไปถึงนกประจำถิ่นอีกหลากหลายสายพันธุ์ โอ้โหได้ดูนกด้วยเหรอ
ได้ดูนกด้วยอะคุณเห็นแบบนี้แล้วใครที่อยากจะไปเนาะ
ก็มีข้อแนะนำกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
อยากจะให้ไปชมบัวหลวงเนี่ยช่วงประมาณสัก หกถึงเจ็ด โมงเช้า
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยค่ะเขาบอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงบรรยากาศที่ดีที่สุด
แสงสวยด้วยอากาศเย็นด้วยสบายด้วยเหมาะกับการไปล่องเรือชมดอกบัวใกล้แบบนี้
และที่สำคัญนะคุณลงเรือไปแล้วสวมเสื้อชูชีพแบบนี้เรียบร้อยแล้ว
อย่าเอามือเนี่ยไปเด็ดหรือไปหักดอกบัวนะคะ อันนี้สำคัญนะ
ใช่แล้วอ่าตรงนี้เขาสามร้อยยอด ครับ
ก็ล่องเรือไปชมบัวชมความสวยงามของธรรมชาติสองฝากฝั่งไปเลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องของค่าใช้จ่ายก็มีเพียงแค่ค่าเช่าเรือเท่านั้น
ก็คือเหมือนเป็นการเป็นค่าบำรุงสถานที่นี่แหละ
ให้กับชาวบ้านที่เขาดูแลสถานที่กันเอาไว้นะ
หรือว่าใครสนใจอยากจะไปเที่ยวที่นี่ก็ติดต่อสอบถามไปเลย
หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างเลยจ้า

ที่จะเดินทางไปเที่ยวนะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่แต่ว่าสวยมากจริงอยากให้ไปเที่ยวกันนะ
แล้วก็ตื่นเช้ากันนิดนึง